เอาล่ะคุณผู้ชมฮะหลายคนติดตาม
เทือนวงการศรีกากียังไงบ้าง
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกแล้วนะบอกว่า

เหรอ งั้นฟังกันให้ดีนะครับ
วันนี้ตามนัดหมายนะห้าตุลาคม
ที่ทนายอนัญชัยบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวผมมี
การตำรวจต้องสั่นไหวนะครับ
ก็วันนี้เดินทางมาที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
แล้วก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้สัมภาษณ์นะ
ยื่นเรื่องเอาผิดบุคคลในหน่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติและบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ที่บอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวคุณจำได้ไหม
เราก็อยากจะรู้ไงมันสะเทือนถึงดวงดาวขนาด
นี่ไงพอทนายอนัญชัยบอกแบบนี้เราก็รายงานข่าวเราก็ตีฟูปูใหญ่ไปเลย
งั้นเดี๋ยวบอกให้ดวงดาวที่จะร่วงและถูกเด็ดไป
นี่คือดวงดาวบนบ่าของตำรวจ
รองผบตรบอกว่ายังไม่ได้แต่งตั้งตัวเขาเองเป็นทนาย
แม้แต่ตามพฤติการการเข้ามาขอคำปรึกษาให้ช่วยเหลือเรื่องของคดี
ที่ถูกแจ้งข้อหาไปก่อนหน้าแล้วก็ยังมีเรื่องของการจัดแถลงข่าวตำรวจแปดนายก่อนหน้านี้
มันก็ชัดเจนแล้วว่าตัวเองเนี่ยก็คือหมายถึงตัวทนายอนัญชัยเนี่ย
ให้ความช่วยเหลือเรื่องคดีความไปแล้ว
ที่บอกว่าตัวเองไม่ใช่ทนายความของคดีนี้เพราะมีบุคคลหนึ่งไง
ซึ่งมีตำแหน่งในรัฐบาลชุดนี้โอ้โหพูดอย่างนี้เลยนะสั่งห้ามให้ยุติเรื่องนี้ทั้งหมด
คือต้องเข้าใจนะว่าณเวลานี้เนี่ย
ในคดีเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ยัง
ผมก็ให้คำปรึกษาไปในฐานะที่เป็นทนาย
แล้วก็นักกฎหมายที่ให้คำปรึกษา
ส่วนน้องเนี่ยเขามีคดีแล้วเขาเป็นผู้ต้องหาแล้ว
เพราะฉะนั้นกระบวนการมันก็จะเป็นกระบวนการของ
ตำรวจอายการและก็ศาล
ผมก็ยังดูแลน้องๆทั้งแปดคนอยู่นะครับ
แต่ว่าคนไหนที่เขามีทนายก็โอเค
ตอนไหนที่เขามีทนายเขาอยากใช้บริการผม
ผมก็ว่าความให้น้องๆผมไม่ได้ทอดทิ้งน้องๆทั้งแปดคนครับ
ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะแล้วเจ้าตัวบอกว่านี่
ก่อนหน้าที่มีข่าวออกมามีทนายคนหนึ่งออกมาบอกว่า
ผมไม่ได้รับค่าจ้างการทำคดีสิบล้าน
ตอนนี้ได้มาห้าล้านแล้วเจ้าตัวยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะ
ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้รับเงินเลยสักบาทเดียว
สาบานนะถ้ารับเงินจริงให้ผมตายโหงนะคะ

ผมจะฟ้องหมินประมาทกับทุกคนที่กล่าวหา
ไม่ว่าจะเป็นพูดเรื่องการรับเงินค่าทนายความ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นที่มันกระทบกับตัวผมด้วย
ข้อมูลพบว่ามีทั้งทนายความและมีทั้งสื่อมวลชนด้วยนะคะ
สอบถามไปถึงภาพที่นั่งร่วมโต๊ะอาหาร
ของทางด้านของพบตรกับทางด้านของท่านรองโจ๊กเนี่ย
ทีนี้ท่านทนายอนัญชัยพูดแบบนี้ว่าคุณ
อันนี้ไม่ได้พูดเองนะบอกว่าเหมือนละครน้ำเน่า
ทนายอนันต์ชัยยืนยันเดี๋ยวจะเดินหน้าเปิดโปงบิ๊กเซอร์ไพรส์
ตามที่เคยพูดไว้ตอนนี้ฮ่องเต้เปลี่ยนไปแล้วนะ
เปลี่ยนจากเดิมและที่เคยบอกว่าฮ่องเต้คือรองโจ๊ก
ตอนนี้ห้องเต้คือคนที่จะแถลงข่าวในวันนี้
ซึ่งถ้าวันนั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ในรัฐบาลไม่โทรหาบิ๊กโจ๊ก
เราห้ามตัวเองทำคดีต่อเหตุการณ์วันนี้จะไม่เกิดขึ้น
คือปฐมบทของห้องเต้ได้เปลี่ยนไปแล้ว

ปฐมบทของฮ่องเต้ได้เปลี่ยนไปแล้ว
เป็นผู้ใหญ่ที่จะมีในวันนี้นี่แหละ
แล้วหลุดโป๊ะออกมา เดี๋ยวรอท่านเสรี
พูดแบบนี้นะคะเอ้าถ้าอย่างนั้นก็คือท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หรือเปล่า
และผมจะบอกให้นะจะมีคดีเกี่ยวกับ เรื่องศาลรัฐธรรมนูญด้วย ใบ้แล้วใบ้แล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพด้วย
เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันว่าสิ่งที่คุณมาห้ามผมว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ถ้าวันนั้นคุณไม่โทรมาหาบิ๊กโจ๊ก แล้วมาห้ามผม
เหตุการณ์วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
นี่คือปฐมบท ฮ่องเต้เปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนจากสุรเชษฐ์หักพาน เป็นผู้ใหญ่ที่จะมานี่แหละครับ

นี่แหละผมบอกเมื่อกี้ไง นะครับ
มันมีตั้งแต่หลาย ๆ เรื่องครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับสวัสดีครับ

ท่านห้องเต้มาแล้ว
คุณผู้ชมฮะแหมเมื่อกี้ฟังคุณขวัญเล่าอยู่นานนะ
ทนายอนัญชัยก็ยังใบ้นิดนึงอยู่นะ
อักอึกอักไม่เข้าเรื่องกันสักที
เรื่องท่านห้องเต้คนใหม่เป็นใคร
เอาคุณผู้ชมไปดูห้องเต้มาแล้วครับ

คุยกับพี่ ครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับ พี่เสรีคะขอ

สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะนิดเดียวได้ไหม

รถออกก่อนขออนุญาต อ่าไม่ไม่อยู่ฝั่งนู้นค่ะ

นี่เหรอคะ ใช่ฮะที่เมื่อกี้
ทนายอนัญชัยพูดเสรีเสรีอะไร
นี่แหละฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ในฐานะหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัว
สะเทือนดวงดาวของทนายอนัญชัยนะครับ
ก็ให้เพื่อดำเนินคดีกับใครรู้ไหมคุณ
ไปถึงใครรู้ไหม นายกเศรษฐา นายกเศรษฐาทวีสินในฐานะอะไรฮะ ค่ะ
ฐานะประธานกตรแล้วก็พวกรวมสิบคน
ปฏิบัติหน้าที่ในการแต่งตั้งผบตรขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด วงเล็บ สี่
ที่ให้ปฏิรูปตำรวจเป็นอิสระในการทำงาน
และให้มีหลักประกันในเรื่องค่าตอบแทนและการแต่งตั้งโยกย้ายครับ
โดยใช้ระบบคุณธรรมเพื่อให้ข้าราชการตำรวจทำงานแบบมีอิสระ
มีประสิทธิภาพแล้วก็มาตราเจ็ดสิบเจ็ด
นายเศรษฐาต้องเป็นคนเสนอรายชื่อเป็นผบตรที่มีอาวุโสสี่คน
ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูลและพรบตำรวจ
ซึ่งต้องเสนอรองพบตรที่มีอาวุโสลำดับที่หนึ่งสิ

การเสนอพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นพบตร.

แต่ทีนี้การที่นายกเนี่ยแล้วก็คณะเนี่ยสิบคนเนี่ยนะฮะ
ได้มีการพิจารณาตัดสินให้บิ๊กต่อเป็นผบตร.
เรื่องนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
การเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์บิ๊กต่อ

ผลงานดั้งเดิมเริ่มปันจุเข้าราชการ

แต่ไม่เลือกตามลำดับอาวุโสเลย

เท่ากับมีการเมืองเข้ามาแทรกแซง
จึงมีคำถามว่าจะมีการใช้การเมือง
เพื่อหวังให้มีผลประโยชน์และอิทธิพล
อื่นใดหลังจากนี้เกิดขึ้นหรือไม่
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกอีกนะครับว่า
ก่อนหน้านี้นะฮะเคยยกตัวอย่าง
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาที่จะปฏิรูปตำรวจ
แต่ยังออกไม่ได้เพราะติดในหลายมาตรา

ที่นายกจะมาเป็นประธานกตร.
เพราะตำรวจจะถูกครอบงำโดยการเมืองนะครับ
นายกรัฐมนตรีไม่ควรมายุ่งกับการแต่งตั้ง
พบตรมีหลายเรื่องปากท้องของประชาชน
นายกควรไปแก้นะฮะ
แล้วก็นายก ไม่มีความรู้และมาประชุม
แล้วก็กลับอย่ามาเอาอำนาจพวกนี้
ฟังเสียงดีกว่า ฟังเสียงพลตำรวจเอกเสรีดีกว่า
ค่ะ
ปรากฏว่ากลายเป็นเสนอชื่อผู้มีอาวุโสต่ำสุดคือคุณต่อศักดิ์นะครับ
เป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะ
ซึ่ง ตามรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าต้องการให้เป็นอิสระ
ให้ การเมืองเข้ามาแทรกแซงอะไรต่างเหล่านี้นะเนี่ยนะ มัน
มันเลยทำให้เกิดปัญหา ว่าองค์กรตำรวจ
ไม่สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง
ข้าราชการตำรวจก็ ไปมุ่งใช้รับใช้นักการเมืองนี่
รับใช้การเมืองเพื่อหวังให้ตัวเองได้มีตำแหน่งหน้าที่
แล้วก็จะมีผลประโยชน์ตามมา
หลังจากนี้เราก็จะเห็นนะทนายอนัญชัยเนี่ย
เคียงคู่คล้องแขนกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แทน

แล้ว ไม่แต่เขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับท่านรองโจ๊กนะ
ใช่ก็ยังคุยกันได้ยังสนทนากันได้อยู่
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาจะว่าหรือว่า
เนี่ยพอกำลังจะถามคุณเชื่อไหม
ฟังข่าวอย่างเดียวไม่สนุกเท่าอ่านคอมเมนต
ดิฉันไม่พูดเยอะลองเข้าไปดูเอง
ไปแล้วอ่านออกได้บ้างไหมบางอันอ่านออกไม่ได้ด้วยนะ
เกิดว่าอ่านออกคุณผู้ชมก็จะไม่เข้าไปดูคอมเมนต์ในยูทูป